ทำให้ปีนี้แวดวงบันเทิงของเราโอ้โห

แล้วละครมันไม่ต่อเนื่องบางเรื่องถ่ายทำอยู่ก็ต้องหยุดถ่าย

มีละครปังนะคะนางเอกดังที่คลองใจแฟนละครโอ้โหทั้งประเทศจริงค่ะ
วันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐขอนำเสนอสามนางเอกมงลงค่ะ
ละครปังดังทะลุโควิดไปเลยค่ะ

นาวที่สานาศกรีนอัศดาพรแล้วก็โบเมลดาค่ะ
คนแรกนะคะน้องโบเมลดาเลยค่ะ
โอ้โหตอนนี้ใครหลายคนคงได้ติดตามดูนะคะ

มนรักน้องผักกะแยงนั่นเองนะคะบทชมพู่ค่ะ
คือต้องบอกว่า น้องโบ เนี่ยเล่นเป็น ธรรมชาติ ดี ดีค่ะ โดยเฉพาะตอนการ จับคู่ พูดภาษาอีสานกับพี่แบรี่ณเดชน์ค่ะ เฮ็ดงานเรียนรู้งาน คันเจ้าของเฮ็ดได้ แล้วก็ คืนที่ดินให้
แล้วพี่ณเดชน์เรื่องนี้ก็ตลกด้วยนะคะ
ซึ่งก็ทำให้ละครเรื่องนี้น่ารักน่าดูชมนะคะ
แล้วก็แฟนละครโดนอกโดนใจมากทั้งประเทศ
ฮอตถึงขั้นที่ว่าละครเพิ่งออนแอร์ต้นปี
ปลายปีกลับมารีลันอีกแล้วคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็น้องโบตอนนี้ต้องยอมรับว่าปังมาก
ดังทั้งเรื่องละครทั้งเรื่องข่าวคราวความรักด้วยเนาะ

ต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะโอ้โหเรื่องนี้น่าหมั่นไส้มาก
ลำนำค่ะจากละครปังมากกระเช้าสีดาคุณผู้ชม

เรื่องนี้บอกเลยนะคะว่าน้องกรีนของเราอัพเลเวลเล่นบทร้าย
ไล่ลีลายั่วยวนป่วนนางเอกพี่นุ่นวรนุษย์
ดิฉันดูคือโอ้โหทำไมกวนได้ขนาดนี้

จริงนะคะคนดูเกลียดกันทั้งประเทศค่ะ
ถึงขั้นแบบบางรายจะยกสวนทุเรียนปลาใส่หน้าเลยตอนนั้นค่ะ
โดยถึงแม้ช่วงต้นปีจะออนแอร์ไปพักนึงแล้ว
หยุดไงหยุดเพราะโควิดมา
พอกลับมาใหม่คุณผู้ชมโอ้โหตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ไหว

มีงานมีเงินแล้วก็ได้ปลดหนี้ให้กับครอบครัวค่ะ

กับบทบาทในละครแม่เบี้ย
เวอร์ชันผู้จัดพี่เอสุภาชัยคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะ
ว่าเรื่องนี้น้องนาวในบทเมฆคลาเธอตั้งใจมากจริงค่ะ
เพราะเป็นการเล่นแนวเซ็กซี่ครั้งแรกแบบสุดค่ะ
แล้วก็เลิฟซีนไม่ต้องพูดถึงนะคะร้อนฉามากนะคะกับคุณเอสกันตะพงค่ะ
น้องนาวบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าตอนแรกเนี่ยบอกตรงหนูไม่มั่นใจเลย
เพราะละครมาออนช่วงโควิดกลัวคนไม่ดูกลัวคนเครียดนะคะ
แต่พอผลตอบรับออกมาดีเกินคาด
เธอบอกว่าเธอดีใจมากทั้งเรตติ้งทั้งกระแสแบบ

มันดีใจมากแล้วคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบ

มันจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้เออใช่

จริงใจพี่เอก็ไม่ได้อยากจะให้ออนช่วงนี้
แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าออนแอร์ตอนนั้นน่ะ
กระแสก็ยังแบบดีมากๆ
นะ โหแล้วเราก็ร้องไห้ตามเลยนะคะ ถึงแม้ว่าบทก็คือพูดตรงๆ จะไปแย่งสามีชาวบ้านเขานะคะแต่

นานนานทีเนอะนานนานทีเนอะ